คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของคนร้ายขโมยกันหน่อยอู้มันขโมยมีเรื่องของการขโมยทุกอย่าง
แต่ขโมยแบบเนี้ยเอาตรงตรงไม่รู้เอาไปได้ยังไง ไปทั้งคันนะฮะ
ค่ะไอ้ที่ไปทั้งคันเนี่ยที่คุณสุดสกุลบอกคือรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยว เออนี่
คนร้ายเนี่ยไม่เอาเฉพาะอุปกรณ์หม้อก๋วยเตี๋ยวไม่เอาถังแก๊สไม่เอา
เอาไปทั้งรถเข็นที่มีอุปกรณ์พร้อมเพลียง ใช่ค่ะคือกะเอาไปแล้วเปิดร้านขายได้เลย
แล้วเขาไปเปิดร้านขายจริง ใช่ค่ะแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมคะหลายคนเขาบอกตอนแรกเนี่ย
คนที่เขาเห็นคลิปเนี่ยบางคนเขายังคิดว่าอ๋อสงสัยคนนี้แหละเป็นเจ้าของและกำลังเข็นรถเตรียมจะไปเปิดร้านซะด้วยซ้ำละค่ะ
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยมันบันทึกภาพไว้ได้เขาคนนี้ไม่ใช่เจ้าของร้าน
แต่เป็นคนร้ายที่มาขโมยรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวค่ะผู้ชายคนนี้ใส่ชุดดำวิกผมนะคะ
เนี่ยก็เข็นรถผ่านตรงหน้ากล้องวงจรปิดตรงเนี้ยไปแล้วเขาเอารถอะ
ไปจอดเอาไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เขาขโมยมาสักประมาณสามกิโลหลังจากนั้นเจ้าตัวเดินไปเอารถกระบะค่ะ
แล้วมาขนรถก๋วยเตี๋ยวคันนี้ไปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลเทพารักษ์ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการละค่ะอันนี้ ครับเมื่อวันที่สิบสอง พฤษภาคมนะ
เรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้วล่ะ นะฮะแต่ทีนี้มีความคืบหน้าตรงที่ว่าใช่ค่ะ
จับกลุ่มคนร้ายได้แล้วพร้อมยึดรถเข็นคันนี้

ใช่ค่ะแล้วตอนแรกจริงตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึง
เจ้าตัวยังปฏิเสธด้วยนะกำลังจะเปิดร้านพอดี
แล้วบอกว่าไม่ได้ขโมยแต่มันชัดเจนอะเพราะเจ้าของเขามาชี้ของกลางเลยอะ
คนร้ายคนนี้ก็คือนายชาวลิศหวังประเสริฐอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ตอนที่ปฏิเสธตำรวจบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวเอาเจ้าของจริงมาเลย
ของเขาบอกเขาจำได้เขาบอกโอ๊ยมันมีตำหนิรถเข็นของเขา
ไม่ว่าจะเป็นตำหนิบริเวณรถเข็นด้านหน้ารถมีรอยไหม้ ส่วนนี้
ส่วนเมื่อกี้ไม่ใช่ตำหนิรถเข็นนะเป็นสิ่งที่เขาถูกใส่กำไรอีเอ็มอยู่
เอ็มซึ่งตัวเองคือตอนนี้คือนายคนนี้นะคะ
เขาเคยมีประวัติเป็นผู้ต้องหาพ้นโทษในคดีรักทรัพย์มาเอง
แต่สุดท้าย เออสุดท้ายก็มาโดนจับอีกมาก่อเหตุซ้ำ
แล้วตัวเองก็ยังติดกำไรอีเอ็มที่ข้อเท้าอยู่แบบนี้ ส่วนที่ต้องยอมจำนวนเพราะว่า
พ่อค้าแม่ค้าเจ้าของรถเข็นตัวจริงเนี่ยเขาจำลักษณะรถเขาได้ ใช่
นี่ฮะมาสำรวจตรวจสอบนี่มันรถเข็นของฉันนี่นะ ใช่
ทั้งป้ายราคาทั้งรอยไหม้ทั้งตำหนิต่างๆก็จำได้แน่นอน
ก็ยืนยันว่าเป็นของตัวเองค่ะก็ดีใจที่ตำรวจเนี่ย
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้อย่างรวดเร็ว แต่มีบางอย่างนะ
ที่เจ้าโจรร้ายรายนี้มีการแก้ไขป้ายอย่างเช่น
ป้ายคำว่าปลอดภัยไร้สารตะกัวอะไรเนี่ย
แกล้งเอามาแปะไว้หรือว่ามีการปรับสีปรับอะไรสักนิดนึง
ส่วนอุปกรณ์ในรถเข็นก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ไม่เอาอุปกรณ์เดิมของเจ้าของเดิมเนี่ยนะ อืม
อุปกรณ์เดิมเอาไปถูกเก็บไว้แล้วแต่เอาอุปกรณ์ใหม่มา
แล้วรถเข็นคันนี้ถูกเข็นไปตั้งไว้ที่แผงที่เขาเช่าที่

แต่ดันไปขโมยรถเข็นของคนอื่นเพื่อเอาไปทำมาค้าขายของตัวเอง
ไม่คิดถึงความเดือดร้อนของเจ้าของจริง
ใช่นั่นน่ะสิแต่สุดท้ายมันมีคราบจากกล้องวงจรปิดยืนยันชัดเจน
ใช่ฮะตำหนิของรถเข็นอะไรต่างเนี่ย
จ้าของเขาจำได้หมดแล้วฮะสุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีไปนะฮะ
รวมถึงคดีเก่าที่ใส่กำไร อี เอ็ม ด้วยนะครับ